บึงสามพันเนี่ยคุณผู้ชมเขาจ้างรถแห่
ว่าจ้างรถแห่จะมาโปรโมทงานปิดทองฝังลูกนิมิต อ่า
ปรากฏว่าคนขับรถแห่เนี่ยที่นอนอยู่ที่วัดนะ

พระลูกวัดสงสัยเอ๊ะทำไมโยมคนขับไม่ตื่น
ไปดูปุ๊บเอ้า นอนเสียชีวิตอยู่คุณผู้ชมฮะบนที่นอนเลย
ที่เกิดเหตุคือวัดบึงสามพันบนหมู่แปด
นี่ฮะ ผู้ตายคือนายพรชัยโพสันอายุห้าสิบสี่ปี

ยังทับสายชาร์จมือถืออยู่เลยที่เสียไฟทิ้งไว้ด้วยนะ
ตามตัวนายพรชัยไม่มีบาดแผลหรือว่าร่องรอยถูกทำร้าย
คาดว่านับจากตอนพบศพเนี่ยเขาน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
แล้วไปเจอกระบะสีบรอนทะเบียนหนึ่งหนึ่งสามสี่นครสวรรค์ของผู้เสียชีวิตจอดอยู่ในวัดด้วยนี่ครับ

สอบสวนทราบว่านายพรชัยผู้ตายเขามีอาชีพขับรถแห่โฆษณาเป็นชาวอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ซึ่งทางวัดบึงสัมพันธ์ก็จ้างเขามาขับรถแห่มาประชาสัมพันธ์งานปิดทองฝังลูกนิมิต
จะจัดขึ้นมกราคมปีหน้านี่แหละ แล้วก็ให้ทางคุณพรชัยเนี่ยนะมานอนพักอยู่ในวัด
จนกระทั่งช่วงเช้าเมื่อวาน พระที่ต้องร่วมเดินทางไปกับรถแห่ก็สังเกตเห็นว่าเอ๊สายมากแล้วนะทำไมโยมพรชัยไม่ออกมาสักที
ลองไปเรียกดูพรชัยโยมพรชัย พรชัยพรชัยไม่ตอบครับ เขาเสียชีวิตไปแล้วครับ อืม
มีเพื่อนร่วมงานของผู้ตายนะชื่อพี่ชัดชัยอายุห้าสิบสามปีพี่ชัดชัยเนี่ยบอกว่าอ๋อพรชัยเหรอเป็นคนแข็งแรงนะ
แต่ไม่รู้ว่ามันมีโรคประจำตัวหรือเปล่าแต่พรชัยก็เออเห็นดื่มเหล้าบ้างเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ดื่มเยอะอะไร
ปกติก่อนนอนจะชอบดื่มเครื่องดื่มชูกำลังโอ้ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังก่อนนอนด้วย
ก่อนจะแยกย้ายกันไปนอนเนี่ยผมเห็นมันก็ยังพูดคุยยังหัวเราะกันสนุกสนานกันตามปกติเลย
เออพี่ชัดชัยแล้วอากาศเป็นยังไงมันหนาวมันอะไรผิดปกติหรือเปล่า
พี่ชัดชัยบอกอากาศก็ปกตินะแต่ว่าเออเช้ามาตื่นมามันก็หนาวนิดนึง
เบื้องต้นครับตำรวจสภบึงสามพันก็คาดว่าคุณพรชัย อาจจะเสียชีวิตจากการที่นอนทับสายชาร์จมือถือแล้วโดนไฟช็อตไฟดูด
หรืออาจจะเป็นโรคประจำตัวกำเริบครับเดี๋ยวต้องส่งศพคุณพรชัยเนี่ยไปชันสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุใดก็ตามอย่างที่ต้นรายการเราเตือนนะพี่เบิร์ต ก็ถ้าเป็นไปได้อย่าเอามือถือแล้วชาร์จแล้วมาไว้ใกล้ตัวเลย
อย่างน้อยไว้ตรงหัวเตียงที่มันออกจากเตียง ไกลจากที่นอน
คุณผู้ชมน้องสองคนเห็นอย่างพี่ป่ะไอ้สายโทรศัพท์ขาวๆอะ บางจุดมันถลอกนะ นี่ดูเด็ อืม อ่า
มันจะรั่วหรือเปล่า เออไฟจะรั่วหรือเปล่านะครับ อืมยังไงก็ต้องระวังระวัง สภาพไม่ดีแล้วนะ ครับ